มาเริ่มต้นกันที่ความคืบหน้า
กรณีที่เบนส์เทพารักษ์ไปก่อเหตุเตะยายติ๋ม

แล้วเอาศพยายติ๋มไปทิ้งข้างทางค่ะ
หลังจากนั้นก็หลบหนีไปอยู่กับเพื่อน
และสุดท้ายนะคะตำรวจสามารถรวบตัวนายเบนส์เทพารักษ์

พร้อมชุดสืบสวนควบคุมตัวนายเบน

ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
มาทำการสอบสวนค่ะ
ขณะที่ถูกคุมตัวมาสอบสวนนะคะนายเบนส์เนี่ยคือ
ไม่มีสีหน้าวิตกกังวลใดค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเรานะคะรายงานบอกว่า
นายเบ้นบอกว่ายินยอมนะ

บอกว่าหลังเกิดเหตุชุดสืบสวนลงพื้นที่
จนถึงแก่ความตายอย่างต่อเนื่องมิได้ลดละนะคะ
จนกระทั่งสามารถไปจับกลุ่มตัวนายเบ้นได้
ที่บ้านเช่าภายในหมู่บ้านรัตนาธานี
ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ

มาสอบสวนคุณผู้ชมภาพกล้องวงจรปิด
สามารถจับภาพก่อนเกิดเหตุได้อย่างชัดเจน
มีการชี้หน้าด่าทอยายติ๊บนี่ไง
พัวเข้าไปที่หน้าหนึ่งทีนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะ พยายามที่จะเข้าไปทำร้ายอีกนะคะ
แต่ปรากฏว่าเพื่อนของนายเบ้นเข้ามาห้าม

สุดท้ายมีคนมาเจอคุณยายเป็นศพแล้วนะคะ
เบื้องต้นหลังจากที่สอบปากคำเสร็จสิ้นค่ะ
เบ้นผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพ
ตลอดข้อกล่าวหาแล้วก็บอกว่า
หลังเกิดเหตุได้ออกจากบ้านไปชุมชนเทพารักษ์
ไปอยู่กับเพื่อนบ้านที่บ้านเช่าเพื่อน
กระทั่งถูกจับกลุ่มตัวได้
หลังตำรวจจับกลุ่มนายเบ้นได้แล้วเนี่ยนะคะตำรวจยังไปควบคุมตัวเพื่อนสนิทอีกสามคน
มาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยซึ่งทุกคนก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างดีค่ะ
โดยให้การบอกว่าเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ
และตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุก็พยายามที่จะเข้าไปห้ามปรามแต่ก็ห้ามไม่ได้
กระทั่งเป็นข่าวว่ายายติ๋มเนี่ยเสียชีวิตจึงเกลี้ยกล่อมให้นายเบนส์คนก่อเหตุเข้ามอบตัว
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เข้ามอบตัวนะคะ
จนกระทั่งตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะ
สำหรับคดีนี้เกิดขึ้นคือวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาวันนี้วันที่ ยี่สิบ
ผ่านไปสามวันตำรวจสามารถตามจับกุมตัวเบ้นเทพารักษ์ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายยายติ๋มจนกระทั่งยายติ๋มเนี่ยเสียชีวิตค่ะ
แต่ว่าลูกของยายติ๋มบอกเลยนะคะบอกว่าถ้าเกิดว่ากฎหมาย
ไม่สามารถทำอะไรนายเบนได้ผมนี่แหละจะเป็นคนล้างแค้นให้แม่ผมเอง
เพราะว่าภาพเนี่ยมันถ้าคนเป็นลูกเนี่ยได้เห็นนะคงแบบ ช้ำใจ
ใช่ค่ะจนแม่ตัวเองเนี่ยเสียชีวิตนะคะ